คุณผู้ชมครับหนึ่งคดีดังที่เรายังไม่สามารถที่จะปล่อยได้
นักข่าวเราทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดอยู่ที่บ้านก

เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ระทึกเนื่องจากว่ามีชาวบ้าน
นักข่าวเราก็ไปเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะไม่น่าไว้วางใจ

เดินในหมู่บ้านเคยเห็นมาแล้วเนี่ยเขาขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
แล้วลงมาท่าทางมีพิรุษนะก็ตามไปจะเอาตัวมาพูดคุยมาสอบสวน
เขาก็มีสงสัยหลายอย่างในตัวเขานะฮะลักษณะแปลกเหมือนกัน
แต่ถามว่าพูดจารู้เรื่องไหมรู้เรื่อง

พูดอะไรชัดเจนเขียนอะไรเนี่ยสวยเลยลายมือดีมาก
แต่มันมีหลายอย่างน่าสงสัยในตัวผู้ชายคนนี้
บรรยากาศที่เห็นเนี่ยเป็นช่วงที่ตำรวจกับนักข่าวและชาวบ้าน
วิ่งไล่จับผู้ชายคนนี้เป็นชายเร่ร่อนที่บริเวณภูเหล็กไฟ
วันก่อนมีคนไปเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไปเดินป้วนเปี้ยนในหมู่บ้าน
ท่าทางมีพิรุษแปลกตื่นตกใจเมื่อเจอผู้คน
การจับกลุ่มไม่ได้ง่ายนะ
จะมีการนำขึ้นรถไปเนี่ยไม่ง่ายเลยเพราะว่าชายคนนี้กำลังเดินลงมาจากภูเหล็กไฟ
ตำรวจกับชาวบ้านช่วยกันเดินตามเขาไล่จับเขา
วิ่งไปไกลกว่าหนึ่งร้อยเมตรชาวบ้านวิ่งไล่ตามเหนื่อย

สุดท้ายตำรวจเอารถตู้มารับแล้วกัน
นำขึ้นรถตู้ไปสอบถามที่สพกกตูมเพื่อไปตรวจสอบ
แล้วไปถามว่ารู้เรื่องน้องชมพู่ไหมเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ไหม
คุยไปคุยมาเขาบอกชื่อเขาได้นะ
ผมชื่อสงบครับอายุห้าสิบหกปีนะฮะพื้นเพเป็นคนจังหวัดสุรินทร์
อันนี้จังหวะที่ไปถึงสภที่กกตูมนักข่าวก็รอทำข่าวกันอยู่นะฮะ
นำตัวไปที่โรงพักชายเร่ร่อนคนนี้สะพายกระเป๋าเป้สีแดงมา
เป็นแดงดำนะฮะแล้วในกระเป๋าเนี่ยมันมีของเยอะ
เขามีกระเป๋าสะพายข้างสีเทาด้วยมีการถือกระสอบปุ๋ยสีขาวไปด้วย
ตำรวจก็เลยขอเอาทุกอย่างในกระเป๋าออกมาสิ
สัมภาระที่มีมันมีอะไรมาบ้างแบกอะไรมาบ้าง
ของใช้ก็จะมีผ้าห่มมีถุงพลาสติกมัดปากหลายใบ
แต่มีสิ่งของน่าสงสัยที่ไปเจอคือเส้นผมสีดำ
มันถูกตัดอยู่ในกระเป๋ามีเสื้อกันหนาวแขนยาวของเด็กตัวหนึ่ง
คำถามคือจะมีเสื้อของเด็กทำไมเพราะตัวเขาไม่ใช่เด็ก
เมื่อสักครู่เป็นผมนะผมสีดำคุณผู้ชมจำหลักฐานทั้งหมดให้ดีนะฮะมีเส้นผมสีดำเสื้อกันหนาวแขนยาวของเด็กสีแดง
มุดจดบันทึกข้อความแปลกมีการเขียนด้วยสีน้ำเงิน
แล้วก็มีกระดาษจดข้อความอ่านแล้วไม่เข้าใจด้วยหมึกสีแดง
แต่ต้องย้ำแบบนี้ว่าเขาเป็นคนเขียนหนังสือลายมือเขาสวยมาก
สวยมากจริงเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขียนว่าอะไรนะฮะ
สอบปากคำทั้งวันเมื่อวานเนี่ยนักข่าวตามอยู่เกือบสิบชั่วโมง
ได้เรื่องได้ข้อมูลที่มันน่าสนใจหลายอย่าง
อย่างแรกคุณผู้ชมฟังให้ดีเขาตอบเขาพูดรู้เรื่องนะ
ไม่ใช่ว่าเขาจะสติฟั่นเฟือนอะไรนะ
นายสงบเนี่ยถามตอบได้รู้เรื่อง

เขาบอกว่าเขาเรียนจบกศน.

แต่ชอบใช้ชีวิตเร่ร่อน
ไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นถามว่าเดินไปหาอะไรเขาตอบว่าเขาเดินตามเสียงปริศนาที่สั่งให้เขาทำในหัวสมอง
เสียงนั้นเป็นเสียงใครก็ไม่ทราบสั่งอะไรก็ไม่ทราบแล้วถามว่ามาที่บ้านกกอกทำไม
เขามาที่บ้านกกอกยืนยันว่าเขาเพิ่งเดินทางเข้ามาเมื่อสิบวันก่อนแล้วก็อาศัยนอนตามป่าตามเขาแล้วขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะฮะ
แล้วถามว่าแล้ววิ่งหนีนักข่าวทำไมทำไมต้องวิ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้กลัวอะไร
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเสียเวลาคุยด้วยต้องรีบรีบเดินไปตามความฝันตามเสียงที่เขาได้ยินในหัวสมองค่ะ
ต้องเดินไปตามที่เขาสั่งมานะฮะทีนี้ที่โรงพักเนี่ยตำรวจต้องขออนุญาตตรวจค้นข้าวของทุกอย่างในถุงของเขา
กระสอบปุ๋ยที่เขามีเขาถือมาด้วยคุณผู้ชมข้างในเนี่ยนะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่ามันมีหลักฐานหลายอย่าง
แล้วก็มีเสื้อกันหนาวนะที่มันมีหมวกคลุมอยู่สีแดงนะมีมุ้งสีเขียวนะฮะมีเส้นผมกันไกรมีมีดมีเครื่องรางแล้วก็มีกะลาสามตา
นะครับกระเป๋าสตางค์โอ้มีเงินหลายบาทเหมือนกันมีแบงค์ห้าร้อยอยู่ด้วยมีเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
มีกล้วยมีขวดน้ำพลาสติกมีขวดน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
ส่วนในกระเป๋าเป้ของเขาเนี่ยนะ มันมีหวีมีช้อนสแตนเลสมีมีดโกนนะฮะ
แต่สิ่งสำคัญที่เราพยายามจะแกะข้อความเหล่านั้นก็คือว่าสมุดกับแผ่นกระดาษที่เขาเขียนข้อความแปลก
มีหมึกน้ำเงินแล้วก็มีแผ่นกระดาษเขียนด้วยหมึกสีแดงซึ่งอ่านยังไงมันก็ไม่รู้เรื่อง นะฮะ ค่ะ เออ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นนะคะลายมือเนี่ยสวยมากนะคะ
มีทั้งหมึกแดงมีทั้งหมึกน้ำเงินนะคะลายมือสวยมากจริง
เส้นของบรรทัศน์เนี่ยไม่มีแต่ตัวอักษรที่เขียนเนี่ยเท่ากัน
เกือบจะทุกตัวอักษรนะคะ ทีนี้นักข่าวของเราก็พยายามที่จะไปแกะดู ครับ
ไปดูซิว่าเอ๊ะว่าเขียนว่าอะไร อ่านเท่าไหร่ก็อ่านแล้วไม่เข้าใจอะค่ะ
แต่ที่สังเกตเนี่ยมันคือมันมีคำซ้ำซ้ำซ้ำกันหลายคำ
เช่นอะไรบ้าง ขีดขีดตายตายคล้ายกับเหมือนว่าจะเป็นคาถาอะไรสักอย่าง
นี่ฮะเช่นคำว่าขีดขีดทำทำสังสังกะกังเยขีดตายตาย
สังเกตนะคะว่าจะมีคำว่าตายตายเยอะเลยนะคะเอาล่ะในเมื่อเราไม่เข้าใจ
เราไม่รู้เรื่องเราก็ต้องถามผู้ที่คาดว่าน่าจะรู้
เราเอาเรื่องนี้ค่ะไปถามครูบาท่านหนึ่ง
ท่านบอกขยายความน่าสนใจคุณผู้ชมฟังตามนะฮะ
ครูบาบอกว่าข้อความลักษณะแบบนี้ เป็นคาถาของจอมขมังเวศ
ใช้ในการเป็นคำสั่งคือเป็นการสั่งตายหรือสะกดวิญญาณ
พูดผีให้มาเป็นธาตุของตนเอง ทีนี้เราก็เลยกลับไปถาม
แล้วเขียนมาได้ไงเนี่ยใครสั่งให้เขียนเนี่ย
เล่นของหรือเปล่า อืม เล่นของหรือเปล่า ลุงสงบบอกว่าเขาเขาสั่งให้เขียน
เราถามต่อเขาไหนลุงสงบ เขาเนี่ยคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไหน
แต่เป็นคำสั่งมาในหัวได้ยินมาให้เขียนคำเหล่านี้ค่ะ
เขียนต่อต่อกันไปต่อกันไปต่อกันไปเนี่ยทั้งหมึกแดง
หมึกน้ำเงินนะคะคุณผู้ชม อ่า ก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ตำรวจก็ต้องมีการเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วค่ะแต่ทีนี้ขยายความจากที่คุณทัศนัยเล่าต่อไปนะคะ
ตรวจในกระเป๋าเป้ของลุงสงบท่านนี้สองสามอย่างที่ดูมีพิรุษ
หนึ่งในนั้นก็คือเส้นผมถามว่าทำไมเราต้องไปโฟกัสที่เส้นผม
จำได้ใช่ไหมคะว่าตอนที่ครั้งแรกที่ไปพบศพน้องชมพู่คือ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
ผมของน้องเนี่ยถูกตัดไปครับทีนี้ตำรวจก็พยายามเอาไปเทียบเคียง
สีผมของน้องชมพู่กับสีที่พบในกระเป๋าปรากฏว่าคุณเห็นไหม
สีเนี่ยมันเป็นสีดำถึงแม้ว่าลุงสงบจะบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นผมของผมเอง แต่ผมของลุงสงบถ้าเราได้สังเกตดีอืม
เป็นลักษณะคือสีเทาผมงอกสีดอกเหล่าอะค่ะครับ
สีดำแบบนี้นะคะอันนี้พิรุษที่หนึ่งนะคุณผู้ชม
พิรุษที่หนึ่งพิรุษที่สองก็คือเสื้อกันหนาวของเด็ก
ตัวสีแดงสีเลือดหมูตัวนั้นนะคะที่วางอยู่บนโต๊ะค่ะ
ลุงสงบเอามาจากไหน แล้วเอามาทำอะไร
ลุงสงบแกบอกว่าเก็บได้มีคนเอามาทิ้งเอาไว้
ตั้งใจว่าจะเอาเสื้อตัวนี้มาซ่อมแซมกระเป๋าของตัวเอง

เพราะกระเป๋ามันเริ่มขาดจะเอาเสื้อตัวนี้มาซ่อมกระเป๋า
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงลุงแกหน่อยนะคะ
ในช่วงที่ตำรวจมีการซักถามค่ะ ผมลุงสีขาวแต่ทำไมนี่มันสีดำมาลุง ขาว

เราไม่ได้หมายความว่าคุณลุงเขาไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเขาอาจจะเป็นคนสติไม่
อะไรโดยที่ไม่รู้เรื่องก็ได้ของที่เจออาจจะไปเก็บมาจากข้างทาง
จริงก็ได้ซึ่งเราก็แค่นำเสนอเป็นอีกหนึ่งชุดข้อมูลแล้วกันว่าไปเจอสิ่งแปลกๆในพื้นที่ก็ก็เพียงเท่านั้น
คือเราในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย
แต่สิทธิ์ในการตัดสินหรือการรวบรวมหลักฐานเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม
ชั้นต้นก็คือตำรวจนะคะ ทีนี้หลักฐานที่มีน้ำหนักมากที่สุดในการทำคดีเนี่ย ครับ
นำไปเทียบเคียงว่าจะไปเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่หรือไม่อย่างไร
พร้อมกับส่งตัวลุงสงบไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปตรวจเช็คเรื่องของสภาพจิตใจ

โดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมนี่น่าสงสัยเหมือนกัน ใช่ค่ะ
สำหรับเรื่องราวของลุงสงบเนี่ยนะคะนอกจากที่ตำรวจเข้าไปค้นถุงปุ๋ยที่ลุงเนี่ยนำติดตัวมา
แล้วก็ไปเจอสมุดที่มีการจดลักษณะคล้ายคาถาแล้วไปเจอเส้นผมแล้ว
ตอนนี้รอตรวจสอบอยู่นะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันไปเชื่อมโยงหรือเปล่า
แต่ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ได้จากลุงสงบก็คือเส้นทางที่เขาใช้เดินอยู่ภายในหมู่บ้านกกอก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

ก็ยอมรับกับ กับช่างภาพแหละคือพูดคุยกันบอกโอ้โหใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่คนแข็งแรงถ้าไม่ใช่คนชำนาญเส้นทางหลงป่าได้ง่ายๆเลยเพราะว่าผ่านหลายจุดมากแล้วสภาพร่างกายหลังจากไปถึงบ้านของน้องชมพู่แล้วคุณติบอกโอ้โหเหนื่อยมากอ่อนล้ามากสองกิโลเมตรมันไม่ใช่เป็นทางราบอย่างเดียวนะคะเนี่ยมันเป็นเนินเขาด้วยมันมีแนวป่าด้วยและมีสวนของชาวบ้าน
ระหว่างทางค่ะ คุณติไปเจอกับกองขยะกองหนึ่งด้วยนะคะซึ่งถูกเผาอยู่ในกองฟืนคุณติตั้งข้อสังเกตไม่รู้ใครเอามาทิ้งไว้แบบนี้และ เผาการเผาเนี่ยมันยังเผาไม่หมดด้วยคุณติก็ตั้งข้อสงสัยนะคะก็เลยใช้ไม้เขี่ยดูเพื่อจะเจอหลักฐานบางอย่างที่มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่แต่ก็ยังไม่ได้เจออะไรสุดท้ายค่ะผู้สื่อข่าวของเราเดิน
ไปถึงปลายทางก็คือบ้านของชมพู่ใช้ระยะเวลาสองกิโลเมตร เวลาทั้งหมดที่เดินนะคะครึ่งชั่วโมงด้วยกัน โดยการสำรวจเส้นทางของชายเร่ร่อนของคุณติผู้สื่อข่าวของเรานะคะทำไปเพราะอะไรเพื่อจะไปหาความเป็นไปได้ว่าชายเร่ร่อนเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปการเสียชีวิตของชมพู่หรือเปล่านะคะโดยการตรวจสอบจากเส้นทาง
กิโลเมตร ตามคำบอกเล่าของประชาชนที่บอกว่าไปเจอลุงสงบเดินผ่านเส้นทางนี้ และลุงสงบก็เป็นคนบอกเองว่าเดินผ่านเส้นทางนี้ ปรากฏว่าเส้นทางทั้งหมดผ่านป่าค่ะ ไม่ใกล้บ้านชมพู่เลย
คุณติก็เลยเป็นข้อสรุปของคุณตินะมีความเป็นไปได้ว่า
ลุงสงบชายเร่ร่อนคนนี้อาจจะไม่เชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่จริงๆก็เป็นได้
ส่วนเสียงหมาที่เห่านี้คุณติเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่า
สรุปหมาเห่านะแต่คุณติบอกว่าก่อนหน้านี้เข้าไปทำข่าวในพื้นที่ที่บ้านน้องชมพู่ไปหลายครั้ง

ทำไมต้องพูดเรื่องหมาขึ้นมาเพราะว่าหมาเนี่ยชาวบ้านเองเจ้าของเองก็บอกว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้ามันจะเห่า

ซึ่งวันที่น้องหายไปหมาไม่ได้เห่า นั่นหมายความว่าน่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับหมาและน้องชมพู่เข้ามาหรือเปล่า ไม่เห่า

เป็นบ่อแสอย่างหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเป็นสิ่งที่แค่นักข่าวเราสงสัยและพยายามหาข้อมูลจำลองเหตุการณ์เท่านั้น
แต่ว่าผลทั้งหมดทั้งมวลต้องเป็นของตำรวจในการสรุปนะฮะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนที่เขาคงเครียดกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็คือลุงพล
สังคมเนี่ยโฟกัสที่เขาช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ลุงพลจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของชมพู่หรือเปล่า
เมื่อวานเนี่ยมีหมอธรรมคนหนึ่งเดินทางไปหาลุงพลบอกว่าต้องการจะเข้าไปให้กำลังใจลุงพล
เหนือจากสิ่งเรื่องของการให้กำลังใจ

หมอธรรมเนี่ยชื่อจริงคือถนอมสุดหอม

เดินทางมาที่บ้านของลุงพลครับ
มาให้กำลังใจแล้วก็ต้องการจะขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
พอรู้เจตนานะฮะลุงพลกับเจ้าหน้าที่อุทยานก็ไม่ได้ขัดอะไรฮะ
เดินทางไปเลยนำคณะของหมอธรรมขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นไปสูงอะไรมากเท่าไหร่นักนะฮะนักข่าวเราก็ตามไปด้วย
หมอธรรมถนอมเนี่ยนะฮะถึงปุ๊บก็ให้ทีมงานอะไปปูทรงปูเสือตรงลานหินกลางเขา
จัดเตรียมทำพิธีขอเลขขอโชคขอลาบอะไรก็ว่ากันไป
กับเครื่องเส้นไหว้จากนั้นเนี่ยหมอธรรมก็มีการปลดกระดุมเสื้อ
แล้วก็นั่งทำพิธียืนยันอีกครั้งที่ที่หมอมาครั้งเนี้ยนะ
ไม่ได้มาอวดอุตลินะแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนวิญญาณของน้องชมพู่ด้วย
แต่ที่มาเนี่ยประสงค์ของเขาคือ มั่นใจได้นะว่าเป็นความประสงค์ของตัวเอง
อยากจะมาหาลุงพลแล้วก็อยากจะมาขอทำพิธีขอเลขตรงนี้นะครับ
ไม่ไปรบกวนใครจากนั้นก็เริ่มทำพิธีอะ
บริกรรมคาถาไปนะแจกของขลังให้กับชาวบ้านไป
นักข่าวก็ได้กันไปด้วยคนติดตามก็ได้ไปด้วยนะครับ
เป็นฝ้ายนะฮะที่ผูกข้อมือเป็นสีน้ำตาลแดง
นะฮะเนี่ยก็ทำพิธีกันไปนะฮะก่อนจะเริ่มร่ายมนต์คาถาต่างนะฮะ
วิธีการเสี่ยงทายในการยกก้อนหินนะหมอธรรมก็มีการพูดกล่าว
เชิญเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางเทวดาผีป่าผีตายโหงอะไรนะ
ให้ไปสิงอยู่ในก้อนหินก้อนนี้แล้วก็เอ่ยขอตัวเลข
ข้างหมอธรรมก็คือภรรยาเขานะฮะให้ภรรยายกก้อนหินขึ้นมา
นะครับหลักของการเสี่ยงทายคือถ้าผีมาแล้วขอให้ยกก้อนหินไม่ขึ้น
อ่าหมอธรรมก็กล่าวสื่อถึงเรื่องของตัวเลขเจ้าป่าเจ้าเขาผีป่าอะไร
ผีตายทั้งกลมอะไรก็ว่ากันไปผีตายโหงตอนแรกเนี่ยขอเชิญผีเหล่านี้มาอยู่ในก้อนหิน
ถ้ามาแล้วขอให้หินมันหนักและยกไม่ขึ้นนะ
เขาบอกว่ารอวิญญาณเข้าสิงก่อนแล้วก็เริ่มทำพิธีไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้เลย
คือคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเรื่องแปลกเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันนะ
ถ้าเกิดว่ายิ่งนานวันนานวันแล้วยังหาผู้ต้องหาไม่เจอนะ
คนแปลกเป็นหมอธรรมเป็นร่างทรงก็จะมาเยอะขึ้นแหละ ค่ะ
ซึ่งหมอธรรมรายนี้เอาบอกคุณผู้ชมก่อนนะที่
หลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาดูคือเขาบอกว่าเขาเข้ามาให้กำลังใจลุงพลใช่ไหม
แล้วก็เดินทางมาที่ภูเหล็กไฟเพื่อทำพิธีขอหวยแต่ ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วอะ
นักข่าวก็ต้องอยากถามแหละ
ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีน้องชมพู่เนี่ยทำทำอะไรที่จะรู้ได้บ้างไหม
หรือในช่วงที่ขณะที่เข้าทรงแบบนี้รู้อะไรบ้างหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเชิญผีป่าผีอะไรได้ก็ต้องเชิญวิญญาณที่เกี่ยวข้องได้สิ เออ
หมอธรรมก็เลยบอกทีมข่าวว่างั้นใช้วิธีเสี่ยงทายยกหินเหมือนเดิมเลย
ผลการเสี่ยงทายความได้แบบนี้คนร้ายเป็นผู้ชายอายุสามสิบสองปี
ลักพาตัวน้องชมพู่ไปซ่อนเพื่อแกล้งพ่อแม่ให้ออกตามหาเพราะมีเรื่องบาดหมางกัน
แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้เสียชีวิตแต่เกิดพลาดพลาดปุ๊บ
ก็เลยเอาศพไปซ่อนบนที่สูง ซึ่งนี่เป็นมุมมองความเชื่อเท่านั้น
ซึ่งเกิดจากการเสี่ยงทายของหมอธรรมรายล่าสุดที่เข้าไปทำพิธีขอหวยที่ภูเหล็กไฟค่ะ
ใช่ครับเนี่ยคุณผู้ชมที่นำเสนอไปสุดท้ายเนี่ยนะ
ว่ามันจะเป็นศัยศาสตร์อย่างไรความเชื่ออย่างไร
หลักฐานที่เราจะนำไปสู่การจับกลุ่มมันก็ต้องเป็นหลักฐานของตำรวจ
คือภายใต้หลักของนิติวิทยาศาสตร์ที่นำมาประกอบแล้วก็ข้อกฎหมายอย่างแท้จริง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือบรรยากาศที่มันมีคนเข้าไปจริง
มันก็มีหมอธรรมมีร่างทรงมีพระอะไรก็ว่ากันไปเอาเอาเอาความเชื่อแบบนั้นมาประกอบเรื่องของคดีนี้แล้วกัน
คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรก็ต้องดูไปตามหลักฐานที่มันปรากฏแล้วกันนะฮะ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาพูดถึงคดีนี้เลยนะฮะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาท่านบอกว่าคดีชมพู่ตอนนี้หลายคนสงสัย
คืบไม่คืบจับแพ้หรือเปล่า นะท่านบอกว่าคืบหน้าไปแล้ว ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ท่านยอมรับอย่างหนึ่งคดีนี้ยาก
ยากลำบากมากในการตามหาหลักฐานซึ่งต้องขอเวลาในการทำงานของตำรวจด้วย
มาแล้วเกินสี่สิบห้าวันตอนนี้ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
เพราะคดีนี้ผู้ต้องสงสัยมันเยอะมากต้องใช้เวลานานในการรวบรวมหลักฐาน
นะส่วนการออกหมายจับนายนารินหรือว่านายรินไปก่อนหน้านี้เนี่ย
สังคมถามเยอะเกี่ยวกับชมพู่ไหมทำไมถึงออกหมายจับ
ท่านบอกว่าการที่ตำรวจออกหมายจับใครเนี่ยแน่นอนมันต้องมีความเชื่อมโยงกับ
คดีน้องชมพู่อยู่แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าจะให้การหรือพูดเป็นอย่างอื่นได้
ก็แล้วแต่สิทธิ์ของเขาแต่ตำรวจ การออกหมายจับต้องคิดแล้วต้องมีหลักฐานชัดเจนว่า
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีถึงออกหมายจับออกมา คือการออกหมายจับเนี่ย
ตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานที่มันรัดกลุ่มแน่นหนามากไปขอสารเพื่อให้อนุมัติออกหมายจับออกมา
ไม่ใช่ตำรวจจะออกเองนะคะเพราะฉะนั้นหลักฐานมันต้องแน่นหนาจริงอะ